ต่อที่สุราษฎร์อันนี้ฆ่ากันตายคาเรือเลยนะคะเป็นสามีภรรยากันนะคะ
ฝ่ายหญิงนะคะถูกปาดคอเลือดนี่ท่วมตัวเลย
ตอนที่ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบตอนแรกเนี่ยสามีก็อยู่ในเรือด้วยนะ
ปฏิเสธเสียงแข็งเลยบอกไม่รู้เรื่องไม่รู้จริงนี่เพิ่งกลับจากกินเหล้ามา
มาถึงก็อ้าวเห็นเมียตัวเองถูกฆ่าแล้วอะตำรวจบอกอ่าโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งั้นเดี๋ยวไปให้ปากคำต่อที่โรงพักนะ
บ่ายสามวันนี้ค่ะตำรวจสภเมืองสุราธานีได้รับแจ้งเหตุฆ่ากันตาย
ในเรือโป๊ะบรรทุกสินค้าลอยลำอยู่ที่แม่น้ำตาปีนะคะ
พอลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยเป็นเรือโป๊ะบรรทุกแร่ลอยอยู่ติดกันประมาณสิบลำ
ในเรือพบร่างของนางสาวกัญญามาศวัยสามสิบเอ็ดปีนะคะ
นอนหงายถูกฆ่าตายที่คอเนี่ยมีรอยโดนของมีคมปาดเลือดนี่คือท่วมตัวเลย
ในที่เกิดเหตุพบแฟนก็คือนายสินชัยนะคะอายุสามสิบเอ็ดปีเท่ากัน
บอกเอ้ยไม่รู้เรื่องเลยคุณตำรวจ
ผมเพิ่งจะไปกินเหล้ากลับมาเนี่ยไม่รู้เลยจริง
กลับมาถึงก็เห็นว่าแฟนตายแล้วอะ
ไม่รู้เลยว่าใครมาทำอะไรแฟนผม
ตำรวจโอเคได้ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักหน่อยนะ
ลองฟังจังหวะนี้ดูนะคะ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำนะ บริสุทธิ์ใจนะครับ ตอนนี้รู้สึกไงบ้างมาเจอแฟนสภาพนี้
คบกันมากี่ปีแล้วครับ สองเดือน

ด่ายังไม่เคยด่ากันเลยอะครับ อืม

ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะ
แต่นี่ค่ะตำรวจเขาตรวจสอบดูแล้วเจอมีดทำครัว
เจอเสื้อผ้าเปื้อนเลือดของนายสินชัยที่ถูกแช่ไว้ในกระมังซักผ้า
เจอเยอะเลยนะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานนี่นี่เห็นไหมเสื้อผ้าเนี่ย
ตำรวจบอกเจอเยอะไม่เป็นไรไปคุยกันที่โรงพักแล้วกัน

ตำรวจบอกอืมยังไงล่ะแล้วเสื้อผ้าชุดนี้ที่อยู่ในกระมังคืออะไร
แล้วมีดล่ะและไหนจะวัตถุพยานอื่นอีกล่ะ
สุดท้ายสินชัยบอกผมเองครับผมทำเอง
ยังไม่เคยด่ากันเลยแต่ผมปาดคอเขาเลย
เขาบอกจริงก็คือหึงหวงอะค่ะ
คบกันมาได้ประมาณสี่ห้าเดือนในฐานะสามีภรรยา
แล้วฝ่ายหญิงมาขอเงินเขาสองหมื่นก็เลยทะเลาะกัน
ทะเลาะกันข้ามคืนเลยจนกระทั่งสายสายเนี่ย
ไม่รู้คิดอะไรหรือยังไงไม่รู้อยู่อยู่ก็บันดาลโทษะขึ้นมาคนเดียว
แล้วไปปาดคอเขาตายเลยอะค่ะ
เบื้องต้นตำรวจคุมตัวไว้สอบขยาย
ผลแล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะ